กลับมาดูเรื่องนี้ที่กาญจนบุรีคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะที่กาญจนบุรีเนื่องจากผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเกิดคลั่งแล้วก็เอาปืนเนี่ยจี้ฉุดแฟนของตัวเองออกมาจากบ้าน
จะให้ไปด้วยกันเนี่ยนะคะแล้วญาติญาติเขาก็ตามมาช่วยเหลือปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
เอาปืนยิงทำให้มีญาติได้รับบาดเจ็บสองคนแล้วก็พาผู้หญิงคนนี้หนีเข้าป่าไปค่ะ
ตำรวจเนี่ยนะคะต้องระดมกำลังกันนะคะ
อดีตแฟนสาวที่บ้านพักตำบลเกาะสำรงกาญจนบุรี
ทั้งเพื่อนบ้านทั้งญาติญาติก็มาห้าม
แล้วในหมูคนนี้ค่ะก็เอาปืนเก้ามิลลิเมตรยิงออกไป
ปรากฏมีคนได้รับบาดเจ็บสองคนก็คือญาติของฝ่ายหญิง
หลังจากนั้นก็พาอดีตแฟนขึ้นรถมอเตอร์ไซค์
หลบหนีออกไปค่ะตำรวจกระจายกำลังกันออกติดตาม
ก็ไปเจอว่าในหมูไปอยู่ตรงแถวไร่อ้อยชายเขา
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโล
ฉุดกระชากลากตัวฝ่ายหญิงเนี่ยเข้าไปขึ้นป่าไปบนเขาค่ะ
ตำรวจไล่ติดตามแต่ว่าเนื่องจากว่าในหมูเนี่ยชำนาญเส้นทาง
สุดท้ายก็หลบหนีไปได้ ทั้งคืนนะคะที่เขาติดตามหาตัว
จนกระทั่งเมื่อเช้านี้คุณผู้ชมคะเมื่อเช้าเนี่ยปรากฏว่านางสาวเฟิร์นเนี่ย
หนีออกมาได้ค่ะบอกว่าอาศัยช่วงที่ในหมูเผลอ
วิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือกับชาวบ้าน
แล้วตำรวจซึ่งเขาตามมาทั้งคืนเขารู้พิกัดสุดท้ายเนี่ย
ก็ตามไปจับกลุ่มตัวได้สำเร็จพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
อันนี้คือตอนที่เข้าไปจับกลุ่มนะคะเนี่ยค่ะไปจับตัวได้ตรงไร่อ้อย
หลังจากนั้นพาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ต้องบอกว่าตำรวจก็ต้องคุ้มกันนะคะเพราะว่าทำญาติเขาบาดเจ็บไปสองคนด้วย

ก็ใช้เวลาทำแผนสั้นแค่สิบนาทีนะคะ
พยายามจะถามว่าทำไมถึงทำอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรจากในหมูนะคะ

ตำรวจก็พาไปที่สภ.เมืองกาญจนบุรีต่อไปค่ะ
ตั้งใจยิงเขาไหมเอางี้ดีกว่าตั้งใจยิงเขาไหม ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ นะครับ เราก็ยังเลยไม่รู้ที่มาที่ไปนะ
ว่าทำไมเขาต้องฉุดแฟนด้วย

ปรากฏภรรยาตัวจริงของในหมูมา

มาพร้อมกับครอบครัวก็เข้าไปคุยกับสามี
แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นภาพช็อตนึงเนี่ยค่ะ
เขาก็พูดคุยกับภรรยาเขานะ
ขอโทษสั่งเสียเพราะเดี๋ยวต้องไปกับตำรวจแล้ว

เนี่ยสั่งเสียบอกดูแลลูกให้ดีนะนี่นี่ อ๋อมี
มีเขาเรียกไงนะจูบจูบไหมหอม
เหมือนกับหอมแก้มหรือว่าสั่งลาภรรยา
เนี่ยค่ะ
อันนี้คือภรรยาจริง ภรรยาจริง
แต่ผู้หญิงคนที่เขาฉุดไปเนี่ยก็คือ
ตามตามรายงานข่าวบอกเป็นอดีตแฟน
นะคะก็ถูกคุมตัวไปที่สพเมืองกาญจนบุรี

แกไม่น่าทำเลย

ลูกให้ดี ครับผมครับผม เข้าใจ กลับไปสักวันมันก็คงได้มาเจอ กลับมาแล้ว วันนะเลย เมื่อกี้นี่มาเมื่อกี้
อันนี้คือภรรยาตัวจริงนะคะที่มาตอนที่ในหมูเนี่ยกำลังจะถูกนำตัวไปที่โรงพักนะคะ
ขณะที่ผู้เสียหายคือนางเสาเฟิร์นบอกว่า
ในหมูเนี่ยพาตัวเธอไปอยู่ในป่าอ้อย
ทั้งคืนไม่ได้พูดอะไรมากนอกจากชวนไปอยู่ด้วย
แต่ตัวเองเนี่ยก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ในหมูมอบตัว
จนกระทั่งตอนเช้าสบโอกาสในหมูเผลอก็เลยวิ่งหนีออกมาแล้วขอความช่วยเหลือได้สำเร็จค่ะ เมื่อคืนเรานอนยังไงเมื่อคืน ลงในดงอ้อยเลยเหรอ เราคิดคิดจะหนีหนีไหม นอนในดงอ้อยค่ะ ค่ะ คิดนี่ค่ะนึกว่าเช้า
น้องหนีหนูก็เลยออกมา

ใช่ไหม ใช่ค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงเราโล่งมาแล้วเนี่ย